ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกานะครับ
กรณีที่มีเจ้าหน้าที่ยิงชายผิวสี

นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชม
ขณะที่ตำรวจรัฐโอกลาโฮมาได้ใช้ปืนยิงนาย
เทเรสครัชเชอร์ชายผิวสีอายุ สี่สิบ ปีครับ
ที่ไม่มีอาวุธแล้วก็ยกมือขึ้น
ยอมจำนวนจนกระทั่งเสียชีวิต
หลังจากที่ทางการเผยภาพวิดีโอนี้เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
ก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์การปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่
ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้อย่างรุนแรงนะครับ
เธอตัดสินใจยิงนายครัชเชอร์เพราะว่าเขาไม่ยอมตอบคำถาม
แล้วก็เดินไปทางรถทำให้เธอเชื่อว่า

ขณะนี้ครับทางการได้สอบสวนเพื่อหาข้อสรุป
ว่าตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ในครั้งนี้จะต้องได้รับโทษทางอาญาหรือไม่
และเมื่อวานนี้นะครับคุณผู้ชมก็เกิดเหตุการณ์ลักษณะคล้ายๆกัน
นั่นก็คือกรณีที่ตำรวจรัฐแคโรไลนาใช้อาวุธปืน
ตำรวจอ้างว่าเขามีอาวุธปืนในรถ
เหตุการณ์ในครั้งนี้ก็ทำให้ชาวบ้านไม่พอใจเป็นอย่างมากนะครับ
จนมีการชุมนุมการประท้วงเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับนายสกอต
เหตุประท้วงบานปลายกลายเป็นการจราจนครับ
มีการปะทะกันระหว่างเจ้าหน้าที่กับกลุ่มผู้ชุมนุม
เป็นเหตุให้ตำรวจ สิบสอง นายนั้นได้รับบาดเจ็บนะครับ